เราอยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันนิดนึงนะ

วันนี้เตรียมมาให้ดูหลายจังหวัดเลยค่ะ
อย่างที่ขอนแก่นพูดถึงขอนแก่นเนี่ย
นึกถึงคลื่นมนุษย์ที่เขามารวมตัวกันเยอะแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นการเขาบอกว่ามารวมตัวกันหวังจะทำลายสถิติเลยนะ
โดยที่ถนนศรีจันทร์เขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่จัดงานสุดยอด
งกรานอีสานถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น
ดูสิคะนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมาก

จัดให้มีการเล่นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์
ตอนที่สองภายใต้ชื่อคลื่นมนุษย์ย้อนยุคสุดประตูเมืองณขอนแก่น

แล้วก็โดยในพิธีนี้นะคะก็มีนาวาตรีวรวิทย์เตชะสุภากูล
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ
นายธีรศักดิ์ธีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น
นายพงศักดิ์ตั้งวานิชชักกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น

ถูกต้องค่ะ แล้วก็นายธวัชชัยเนียมสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นร่วมเปิดงาน
คุณดูสิคนแน่นกันแบบไม่มีที่ยืนเลยนะคะ
โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นบอกว่า
การจัดงานสุดยอดสงกรานอีสานถนนข้าวเหนียวปีนี้เนี่ย
วันแรกนะนักท่องเที่ยวมา แปดหมื่น กว่าคนมาเที่ยวงาน

ใช่ อันนี้คือเป็นบรรยากาศช่วงค่ำหน่อยไง
แต่กลางวันค่ะคุณผู้ชมที่บริเวณเกาะวัฒนธรรม
ลานฮักลานแพงนายสมศักดิ์จังตระกูล

พร้อมด้วยนายธีรศักดิคายุพันธ์นายกเทศบาลนครขอนแก่น
ก็มีการนำประชาชนไปรดน้ำพระพุทธพระลับ

ที่นำมาประดิษฐานชั่วคราวในเกาะวัฒนธรรมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ไทย
แล้วก็มีพระพุทธรูปจาก ยี่สิบ คุ้มวัด
ให้ประชาชนได้รดน้ำขอพรจากพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ

ในการเปิดงานสุดยอดสงกรานอีสานถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น
หลังจากนั้นเห็นไหมตัวแทนชุมชนต่าง
ก็รดน้ำขอพรผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็รำกับผู้สูงอายุนะเมื่อวานวันผู้สูงอายุที่ขอนแก่นเนี่ย
คือถ้าเป็นช่วงวัฒนธรรมก็งดงามเหลือเกินนะครับ
แล้วถ้าเป็นช่วงบันเทิงสนุกสนานก็สนุกกันเต็มที่นะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้สิบสี่เมษายนเขามีกิจกรรมนะ

จะมีการทำเมนูเกี่ยวกับข้าวเหนียวนับร้อยเมนูมาแจกเลยนะ

บริเวณสนามฟุตบอลช้างอาริน่านะคะ
เป็นการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด
และนี่แหละค่ะขบวนแห่นางสงกรานสวยงามยิ่งใหญ่มากเลย
ขบวนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขบวนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็อำเภอต่างรวมกว่าสิบขบวน
ชุดไทยต่างเขาก็มีการประยุกต์นะประดับประดาษไฟสวยงาม
มีไฟสวยงามนะคะอย่างเช่นขบวนปราศาสตร์สองยุคเมืองสองพันปี
นี่ให้ดูก่อนคือเรียกได้ว่าผสมผสานจริง
วัฒนธรรมไทยแล้วก็ความเป็นสากลนะคะ
แต่ละขบวนก็อลังการตระกาลตาแบบนี้แหละค่ะ
นักท่องเที่ยวก็มาเฝ้ารอชมทั้งสองฝั่งถนนนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมสร้างปฏิมากรรมทรายบริเวณสวนศิวะอีก สิบสอง จุด
สวนศิวะสิบสองอีกด้วยนะคะ
เรียกว่าบรรยากาศสวยงามอลังการตาจริง
เป็นเหมือนสแตนอัธจันทร์นะให้ได้ชมกันแบบนี้โอ้ดีฮะนี่เล่นโฟมโฟมฮะเด็กชอบ ค่ะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมคือปาร์ตี้โฟมนะคะ
นักท่องเที่ยวได้มาสนุกสนานกันแล้วก็ยังได้ชมฟรีคอนเสิร์ต
ศิลปินนักร้องชื่อดังด้วย
จัดกันไปยาวตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะ
แล้วก็คาดว่าตลอดการจัดงานจะมีแฟนบอล
มีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานอีกหลายหมื่นคน
บุรีรำก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ดิฉันเห็นเขาโพสต์และแชร์ในโซเชียลมีเดียกันเยอะว่ามีงานใหญ่

ส่วนบรรยากาศงานเทศกาลสงกรานที่จังหวัดนครพนม

มีประชาชนและนักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวพักผ่อน
ในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกราน
ทั้งที่ถนนข้าวปุ้นนี่ต้องไปที่นี่นะฮะนครพนมฮะ
เรียบริมฝั่งโขงถนนวัฒนธรรมผู้ไทย

เทศบาลตำบลเรนูนครอำเภอเรนูนคร
ซึ่งเป็นอำเภอท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
เนื่องจากชนเผ่าผู้ไทยหรือว่าภูไทยนะฮะ
มีความโดดเด่นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
แล้วก็ สาวผู้เท่าผู้แก่ก็จะใส่ชุดภูไทยแบบนี้นะครับ

แต่ว่าปัจจุบันก็ยังคงสืบทอดให้ลูกให้หลาน

ทำให้ในช่วงเทศกาลสงกรานทุกปี
ก็จะมีการจัดงานสงกรามที่ยิ่งใหญ่อลังการ
ซึ่งนอกจากจะมีการจัดแสดงซุ้มวิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณี
การละเล่นของชนเผ่าผู้ไทยแล้ว
ยังมีการจัดขบวนแห่นางสงกราน
รวมถึงการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ได้ชื่นชมเป็นการแสดงที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างดีเลย

ค่ะ เพราะฉะนั้นจากนครพนมไปต่อกันเลยนะคุณผู้ชม

ที่นี่เนี่ยนะมีการจัดงานที่บริเวณเกาะกลางแม่น้ำปิ่ง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

จากวัดเกจิชื่อดังเก้าวัด

อันนี้คือน้ำมนต์นะที่เย็นชุ่มฉ่ำกันเนี่ย
แล้วก็มีขบวนแห่พระพุทธศิหิงไปประดิษฐานที่เกาะกลางน้ำ
ให้ประชาชนชาวกำแพงเพชรรวมถึงนักท่องเที่ยว

ได้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะคะ
โดยขบวนก็เดินผ่านซุ้มหลากสีสันอย่างสวยงาม
ด้วยความร่วมแรงร่วมใจความสามัคคีของชุมชน
ทั้ง ยี่สิบเจ็ด ชุมชนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
แล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย
การละเล่นของเด็กและเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชร
มีการร่วมก่อพระเจดีไซน์น้ำไหล

แล้วก็ก่อให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจจากชุมชนด้วยนะคะ

ส่วนความคึกคักในแม่น้ำปิง

ห่วงยางหลากสีสันนี่คือสีเยอะไม่แพ้กับสีสันของเสื้อ

หลายพื้นที่ก็ลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำปิง
อย่างสนุกสนานทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะ ครับ
ส่วนที่วัดทรงธรรมวรวิหารอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

ก็มีเอกลักษณ์นะประเพณีแห่หงทงตะขาบ
ของชาวไทยเชื้อสายรามันอำเภอพระประแดง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ
งานนี้นางสาวเรวดีรัศมิทัศน์อดีต
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรประการ

โดยมีนางชุติมายกาศคนอง

ประธานชมรมไทยมอนปากลัดนะคะ

พันธ์ประธานจัดงานแห่ทงตะขับ
ของชาวไทยเชื้อสายรามันอำเภอพระประแดง
พร้อมกับตัวแทนชาวรามันในพื้นที่อำเภอพระประแดง

วัดคันลัดวัดจวนดำรงพลขัน
อาสาสงครามวัดพญาปราบปัญจมิตร
วัดแคร์วัดโมกวัดแหลมวัดกลางสวน

กิจกรรมก็สนุกสนานคึกคักชื่นบานใจ
สำหรับคนที่มาร่วมงานทั้งคนที่อยู่ในขบวน
ทั้งคนที่มาชมก็สนุกสนานคึกคักกันไป

ใช่สงกรานมอนเขาก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ปกติหลายปีนี่คุณสืบสกุลก็ไปเล่นน้ำ

งกรานพระประแดงเขาจะเล่นหลังจากสงกรานที่อื่น
แต่ว่าในช่วงที่สงกรานทั่วไปเขาจัดอยู่นะฮะ

มีการประกวดประขันมีประเพณีวัฒนธรรมที่งดงาม
สร้างความชื่นมื้นให้กับเขาเหมือนกันนะครับ

วัดเขาแก้วตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกา

นตรีเทศบาลตำบลนาเมืองเพชร
นายสมปองพ่วงภูลกำนันตำบลนาเมืองเพชร
แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวตรังที่รับความเป็นสิริมงคลแบบนี้เลย
เนรรับก่อนเพราะว่ามาส่งน้ำพระ
พระก็ให้พรแล้วก็ประชาชนต่อคิวรอ
โอ้โห ท่านให้พรแรงแรงแสดงว่าพรจะดีนะ ค่ะ

แล้วก็พี่น้องประชาชนนี่ก็แต่งกายด้วยชุดผ้าพื้นเมือง

ได้พลิกฟื้นสืบสารและก็ตำนาน
มาต่อเนื่องถึงสิบสองปี

ร่วมกิจกรรมนี้ก็มีประชาชนต่างนำน้ำหอม ดอกไม้ร่วมตักบาตรส่งน้ำพระส่งน้ำ
ด้วยความเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตนั้นประสบแต่ความสดชื่นหอมหวานร่มรื่นร่มเย็นนะครับ
ค่ะใต้อีกหนึ่งจังหวัดแล้วกันคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นี่บรรยากาศความบันเทิงสนุกสนาน
เป็นภาคบันเทิงปาร์ตี้โฟมกันแบบนี้เนี่ยนะคะคือคึกคักมาก
ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เนี่ยประชาชนมาคิดดูสิ
ทุกเพศทุกวัยเลยนะ แต่เด็กๆเนี่ยจะชอบมากเป็นพิเศษ
มาเล่นปาร์ตี้โฟมมาสาดน้ำแบบนี้นะคะ
ก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองมาดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็นี่ค่ะเป็นคอนเสิร์ตมีศิลปินมาให้ความสนุกสนาน
ความบันเทิงนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาทำเป็นอุโมงค์น้ำด้วยนะคุณครับ
อุโมงน้ำสายน้ำฉีดให้ชุ่มฉ่ำกันตลอดงาน
ใครที่อยู่ที่หาดใหญ่อยากไปเที่ยวนะคะ
ไปได้จัดงานถึง สิบห้า เมษายน
ทั้งภาคกลางวันกลางคืนจัดเต็มกันตลอดค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนส่งมาบอกต่อกันหน่อยสิฮะ
บรรยากาศจังหวัดของท่านนั้นเป็นอย่างไร
บอกต่อกันทางไลน์หน้าจอให้เราอยากไปหน่อยนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนสนุกสนาน
แล้วก็ยังร่วมกิจกรรมสงกรานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่ายังหยุดไปถึงวันที่ สิบหก นะนะครับ
บอกต่อกันหน่อยในไลน์หน้าจอ
ข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์ข่าวชัดเจนทุกประเด็นละเอียดต้องไทยรัฐ

นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นวันหยุดวันพักผ่อนวันทำงาน